คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องถามคำถามนี้เลยว่า

ระหว่างแม่ค้าที่ต้นทุนและวัตถุดิบราคาแพงขึ้น
กับลูกค้าที่สั่งของสั่งอาหารผ่านแอปแล้วมันไม่ตรงปก
เขาบอกจ่ายไปสามร้อยเปิดมาน้ำตาแทบไหลอะค่ะ
ให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้เออ

บาท ทิ้งค่ะ อันนี้เอ่อเก้าเก้านะคะ

ทิ้งค่ะ

คือไปอ่านรีวิวร้านเขามาก็รู้ว่าหมูแพงค่ะ
อ่านรีวิวร้านเขามาก็น่ากลัวมากค่ะ

หิวก็หิวแต่มัน

ขอทิ้งแล้วกัน โยนทิ้งขยะเลยเหรอ
ดูอันนี้เก้าสิบบาทอันนี้แปดสิบห้าบาท

เขาบอกว่าเอาจริงนะอันนี้คือของทำใหม่หรือว่าของจากโต๊ะไหนเหลือมาหรือเปล่า

อันนี้ยำไข่เค็ม เออยำไข่เค็ม

มีข้าวโพด มีข้าวโพดอยู่น้อยหนึ่ง
บอกเต็มที่ได้สองช้อนโต๊ะอะ

ไปอ่านรีวิวมาขออนุญาตไม่กินก็แล้วกัน

เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วบอกว่าพวกเราคือผู้บริโภค

จ่ายไปรวมค่าส่งค่าอะไรแล้วเนี่ย

แต่ของที่มาเนี่ยไม่ตรงปกไม่ว่าน้อย

ไม่กินก็ขี่รถมาคืนเอง

บอกว่าแม่ค้าด่าเธอกลับมาแบบนี้
เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงทางฝั่งแม่ค้าเขาเป็นยังไง

ไม่กินก็ได้แล้วก็ถ่ายคลิปโยนของทิ้งถังขยะแบบนี้ค่ะ

ตำข้าวโพดที่มีไข่เค็มเธอบอกว่า

หมูน้ำตกแปดสิบห้าบาท นี่ดูราคาตรงนี้
ตำไข่เค็มที่มีข้าวโพดเนี่ยเก้าสิบเก้าบาท
คอหมูน้ำตกเนี่ยแปดสิบห้าบาท
คอหมูย่างอีกเก้าสิบเก้าบาท

ดูปริมาณกับราคาคุณคิดว่าไงคุณเคยเจอราคาแบบนี้ด้วยปริมาณเท่านี้ไหมคะ
คอหมูย่างก็ยังไม่เท่าไหร่
คอหมูย่างเนี่ยคิดว่าพอโอเคเข้าใจได้
แพงตำไข่เค็มกับกับหมูน้ำตกเนี่ยคือมันดูน้อยไปหน่อย
ใช่เขาบอกว่ามันเหมือนอาหารที่เหลือจากโต๊ะไหนด้วยซ้ำเลยมันน้อยมาก
น้อยเหมือนแบบมีคนกินไปครึ่งนึงแล้วอะ
ทีนี้พอโทรไปหาแม่ค้าเขาแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นเธอก็เลยเอ้าถ้างั้นก็ทิ้งขยะเลยดีกว่า
โมโหเธอบอกเธอยอมรับว่าเธอโมโหมากคือเราได้คุยกับเธอนะเธอบอกโมโหมาก
ก็เลยทิ้งทิ้งให้หมดเลยไม่กินไม่กงมาแล้ว

ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าพอเธอโพสต์รูปภาพนี้ไปแล้วก็ข้อความลงในเฟซบุ๊คใช่ไหมคะ
มีรายเดอร์หลายคนพยายามติดต่อมาหาเธอ
รายเดอร์ที่เป็นคนขับรถไปรับอาหารแล้วก็มาส่งให้ลูกค้า

รายเดอร์บอกแบบนี้ค่ะว่า ร้านนี้รายเดอร์ส่วนใหญ่เขารู้กัน
เวลาลูกค้ามาสั่งจะไม่รับออเดอร์เพราะได้รับเคลมหรือว่าได้รับเสียงบ่นมาหลายครั้ง
ขอคืนเงินหลายครั้งว่าได้น้อยไม่สมราคา

นี่ฮะซึ่งรายเดอร์เขาบอกว่าตามปกที่ร้านค้าเขาลงเอาไว้เมนูอาหาร

ไข่เค็มเขาบอกก็น่าจะเป็นไข่แดงเค็มที่มาแบบเป็นลูกเป็นฟองอย่างนี้
แต่ภาพที่ได้คือไข่เค็มธรรมดาที่เรากินกับข้าวต้มอะนึกออกไหมคะ

แล้วเนี่ยหมูก็นับชิ้นได้ข้าวโพดนี่ก็นับแบบฝักนับอะไรกันได้เลย

ทางร้านค้าร้านนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลข้อเท็จจริงอะไรต่างนานาเป็นยังไง
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงเอาเข้าใจผมว่าทุกคนเข้าใจว่าวัตถุดิบมันแพง

ค้ามันแพงของมันแพง ก็เพิ่มราคา
นี่เพิ่มแล้วไงเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคะ
คือถ้าคิดว่ามันยังได้แค่นี้ก็ก็เพิ่มไปเท่าที่คิดว่า เราจะให้เขาได้ได้กินของดีๆได้ทานของที่แบบอร่อยอร่อยแล้วก็เออ
แล้วเขาก็สบายใจอะใช่ไหม
คือเอาอย่างน้อยให้มันได้ตามภาพที่ตัวเองโฆษณาไว้หน่อยจะบวกราคาเพิ่มจากนี้ก็เอานะ
คือถ้าเก้าสิบเก้าแล้วตัวเองคิดว่าให้ได้เท่านี้มันโอ้โหมันโอ้ไม่ไหวอะ

ใช่ไหมก็เพิ่มราคาให้มันมากกว่านี้แล้วก็ใส่ให้ลูกค้าเข้าไปอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะใส่ได้ในราคานั้นดีกว่า
ลองนึกถึงว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเนอะ เราจะรู้สึกยังไง นะคะ